วันนี้เราจะมาสไกด์คุยกันสดกับคุณวิกฤตธิระวรรณรัตน์นะครับ
เป็นผู้อำนวยงานผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

คุณวิกฤตครับเหมือนสัญญาณส่งออกจะเริ่มฟื้นตัวบ้าง
ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าหลังจากนี้ไปนะครับ
ไตรมาสต่อไปจนถึงสิ้นปีรวมทั้งทั้งปี

เติบโตขึ้นหรือว่ายังคงติดลบตามการคาดการณ์ของหลายหน่วยงานครับ
ตัวเลขส่งออกสำหรับเดือนมีนานะครับ
ทวนนิดนึงแล้วกันก็มีการเติบโตขึ้นมาเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์
ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวเลขที่เป็นไปตามตลาดคาดการณ์กันอยู่แล้วนะครับ
เป็นตัวเลขที่ดีขึ้นด้วยนะครับเมื่อเทียบกับในช่วงต้นปี
ก็คิดว่าในส่วนของตัวเลขของการส่งออกนะครับ
รวมถึงนำเข้าของเราเนี่ยในช่วงที่เหลือของปี
นะครับคิดว่าน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น
นะครับในส่วนของตัวบัวหลวงเองเนี่ยเราคาดการณ์
อัตราการขยายตัวของตัวเลขของการส่งออกในปีนี้เนี่ย
น่าจะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ ไม่มีการเติบโตมากนักครับ
เมื่อเทียบกับในช่วงก่อนหน้านี้
แต่ว่าก็เป็นตัวเลขที่ดีกว่าในต่างประเทศนะครับ
เพราะว่าถ้าเราเทียบกันในภูมิภาค
ส่วนใหญ่ก็จะติดลบกันในหลักสองหลักขึ้นไปนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองจากทิศทางตัวเลขของการส่งออกบ้านเราเอง
ผมเชื่อว่าจากนี้ไปจะเริ่มเห็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
จะลบบ้างสลับลบ จะบวกบ้างสลับลบบ้างนะครับ
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทิศทางของตัวเลขของการส่งออกในปีนี้

ครับเราต้องมองปัจจัยอะไรที่เป็นผลดีปัจจัยบวก
รวมทั้งปัจจัยลบที่เราต้องจับตามองเป็นสำคัญในปีนี้มีอะไรบ้างครับ
สิ่งสำคัญเลยก็คือภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ
ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมีภาพของการค่อยๆฟื้นตัวคนเริ่มที่จะกล้าจับจ่ายใช้สอยนะครับ

ก็คิดว่าในเรื่องของตัวเลขการส่งออกบ้านเราเองก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับครับ
ซึ่งในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในต่างประเทศเองในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
จะเห็นเริ่มมีการขยายตัวนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัวสหรัฐยุโรปนะครับ

ถ้าแนวโน้มยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยนะครับ
ผมเชื่อว่าตัวเลขส่งออกของไทยจะดีขึ้นครับ
ตามภาวะเศรษฐกิจโลกที่เริ่มมีการบริโภคเริ่มมีการลงทุนเพิ่มมากขึ้น
ทีนี้เนี่ยถ้าเรามาดูในเรื่องของตัวไส้ในนะครับ
หรือว่าในเรื่องของตัวเลขสำคัญสำคัญสำหรับตัวเลขส่งออกในรอบนี้
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันโตมาจากภาคที่เรียกว่าธุรกิจแท้จริง
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับยานยนต์
แล้วก็ในส่วนของสินค้าเกษตรรูปแบบอื่น
ทีนี้ส่วนในตัวของราคาทองคำเองในรอบนี้ก็ต้องบอกว่า

ก็มีแรงขายออกมาน้อยกว่าในรอบเมื่อเดือนกุมภา
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเรามีขายทองคำออกมาเยอะ
ก็ทำให้ตัวเลขส่งออกเนี่ยนะครับมันมีภาพของการขยายตัวไปถึง สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
แต่รอบนี้เนี่ยนะครับการส่งออกทองคำหรือแรงขายทองคำในบ้านเรา
มันเริ่มกลับสู่สภาวะที่เรียกว่าปกติ
นะครับก็อยู่ในระดับประมาณสักหกร้อยกว่าล้านเหรียญเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วเนี่ย

ถ้าเป็นแบบนี้จริงเนี่ยแสดงว่าภาคเศรษฐกิจแท้จริงเริ่มกลับมาครับ
และผมเชื่อมั่นว่าในเรื่องของตัวเลขส่งออกของไทยในช่วงครึ่งหลังของปี

ถ้ามองกันภาพรวมของกลุ่มส่งออก
กลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่น่าจับตามองเป็นดาวรุ่งของปีนี้
และกลุ่มไหนที่ต้องจับตามองในส่วนของผลกระทบ
อาจจะทำให้ยอดนั้นลดลงจากปีที่ผ่านมาบ้างครับ
ก็ถ้าดูเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ในรอบนี้ในเดือนกุมภานะครับที่ออกมาจนถึงเดือนมีนาเนี่ย
ตัวยานยนต์นะครับเริ่มมีการขยายตัวดีขึ้น
เราจะเริ่มเห็นในเรื่องของตัวชิ้นส่วนยานยนต์ต่างๆที่มีการประกอบ
ไม่ว่าจะเป็นกระบะส่งออกหรืออะไรก็แล้วแต่
เริ่มมีอัตราการขยายตัวที่เพิ่มมากขึ้นครับ
นั่นคือกลุ่มที่หนึ่งที่เห็นการขยายตัวมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
นะครับกลุ่มถัดมาก็น่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เชื่อมโยงกัน
นะครับก็เป็นกลุ่มที่ปรับตัวดีขึ้นเช่นเดียวกัน
เพราะว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของบ้านเราเอง
ถ้าตลาดยานยนต์ในต่างประเทศอย่างยกตัวอย่างนะครับในยุโรปเนี่ย
ที่เริ่มมีตลาดที่ดีขึ้น

อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่สองนะครับในเรื่องของตัวกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ที่เห็นได้ชัดนะครับว่าเริ่มมีการขยายตัวดีขึ้น
กลุ่มที่สามนั่นก็คือในเรื่องของตัวสินค้าเกษตรนะครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
เรามีการปรับตัวลดลงไปเยอะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของตัวการส่งออกข้าว
แต่ว่าในปีนี้ผมว่าเริ่มมีสัญญาณที่ดูดีขึ้นนะครับ

เราเราอาจจะได้รับผลกระทบอยู่บ้างนะครับ

สินค้าเกษตรเราน่าจะยังคงมีการส่งออกเป็น
เรียกได้ว่ามี รายได้เข้ามาเป็นลำดับต้นๆของของรายได้หลักอยู่นะครับ ครับ

ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของกลุ่มเดินเรือนะครับมันจะเป็นประเภทในเรื่องของตัวโลจิสติกละ
ในเรื่องของตัวเมื่อเขาเรียกว่าสินค้าแท้จริงขายดีนะครับ ในส่วนของตัวเอ่อเขาเรียกว่าระบบโลจิสติกในการขนส่งก็จะขยายตัวตามไปด้วยซึ่งจริงครับ
ตรงนี้ก็คงจะเห็นได้ชัดครับว่าได้ประโยชน์

ที่ต้องการใช้พวกตู้คอนเทนเนอร์ในการขนส่ง
ก็จะเน้นไปในเรื่องของตัวพวกกลุ่มเรือตู้
นะครับในเรื่องของการพักรถเอาไว้รอส่งออกตัวนี้ก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยครับ
ครับวันนี้สอบถามเท่านี้ขอบคุณคุณวิกฤตมากนะครับ

คุณวิกฤตธิระวรรณรัตน์นะครับเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
วันนี้เราโฟกัสที่เรื่องของการส่งออกมีทั้งกลุ่มที่เป็นแนวโน้มที่ดีเติบโตดี
ก็ติดตามกันได้ในช่วงของเปิดโลกเศรษฐกิจแบบนี้ครับ